ข่าวที่คุณวรพรโปรยเอาไว้ครับคุณผู้ชมครับ
ไปดูคลิปที่ตำรวจเข้าล้อมจับผู้ชายนะฮะที่เมาสุราแล้วอารวาส
เขาเนี่ยเอามีดอิโต้ฮะ มีดอิโต้ฟันไปที่ศีรษะของตำรวจนายนั้นท่านนั้นท่านเสียชีวิตเลยอืม

เฮ้ย ไอ้งั้นไปงั้นไปเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวข้ามไปข้ามไปข้ามไปมันใจรู้

ไป
เอาผ่านไหม

อืม โอ้จริง
จริงไม้งามก็มาหลายอันนะแล้วเข้าถึงตัวพี่ตำรวจได้ยังไงอะ
นี่เป็นภาพขณะที่ตำรวจเข้าไปควบคุมตัวนายกระหนกพลครับเขาคลุ้มคลั่ง
ถือมีดเดินรอบบ้านแล้วก็อารวาสฟันต้นไม้บ้างฟันสิ่งของบ้าง
จากนั้นก็ก่อเหตุฟันร้อยตำรวจโทอุทัยจ่าพาท่านอายุห้าสิบห้าปี
เป็นตำรวจสายตรวจสังกัดสพปทุมรัฐท่านเสียชีวิตเลยฮะ
ผู้ก่อเหตุใช้มีดโต้ฟันแขนขวาของร้อยตำรวจโทอุทัยก่อน
แล้วก็ฟันอีกครั้งที่ศีรษะตำรวจก็ใช้ปืนยิงป้องกันตัวสามนัดคุณวราพร
เข้าไปที่นายกระหนกพลเนี่ยแขนขวานัดหนึ่งที่ท้องด้านซ้ายนัดหนึ่งอีกนัดหนึ่งไม่ถูก
ทำให้คนร้ายเนี่ยโถมเข้ามาแล้วก็ฟันที่หัวของตำรวจอีกหนึ่งแผล
ทำให้ร้อยตำรวจโทอุทัยท่านบาดเจ็บสาหัสแล้วท่านก็เสียชีวิตฮะ
ส่วนผู้ก่อเหตุนะครับที่โดนยิงเนี่ยญาติก็นำส่งโรงพยาบาลร้อย
ซึ่งขณะนี้อาการพ้นขีดอันตรายแล้วนะครับตำรวจติดตามอายัดตัวไว้ดำเนินคดีต่อไป
สำหรับนายกระหนกพลนี่เขามีประวัติเกี่ยวข้องกับยาเสพติดครับคุณผู้ชมครับ
เคยต้องโทษคดีพยายามฆ่าด้วยติดคุกมาแล้วพ้นโทษออกมาไม่ถึงปี
พ้นโทษออกมาเสพยาบ้านหนักเข้าไปอีกจนคุ้มคลั่งก่อเหตุขึ้นอีกครับ
แล้วก็ถูกดำเนินคดีในข้อหาฆ่าเจ้าพนักงานในขณะปฏิบัติหน้าที่
ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแสดงความเป็นห่วงครอบครัวของตำรวจที่เสียชีวิตนะครับ
มอบหมายให้พลตำรวจโทยันยงเวทโอสถมาดูแลเรื่องของการจัดการศพให้เป็นไปอย่างสมเกียรติ
ส่วนสิทธิประโยชน์ต่างนะครับที่จะได้รับนะครับจะเร่งดำเนินการให้โดยเร็ว
แล้วก็ช่วยเหลือครอบครัวอย่างเต็มที่และมีพิธีพระราชทานเพลิงศพในเวลา สิบหกนาฬิกาวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนนี้นะครับ
ซึ่งร้อยตำรวจโทอุทัยท่านจะได้เลื่อนเงินเดือนเจ็ดขั้นห้าชั้นยศเป็นพลตำรวจตรีครับ
ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะคะ